มาแล้วค่ะข่าวเตือนภัยนะคะสำหรับสาวค่ะที่ขึ้นรถตู้
หลายคนบอกว่ารถตู้เป็นรถตู้ระหว่างจังหวัดหรือเปล่า
ลบบุรีไปอายุทยาหรือเปล่ามันจะเปลี่ยวอยู่ช่วงหนึ่ง
นี่คือรถตู้กลางเมืองสายมีนบุรีจตุจักรค่ะ
โมงเช้าด้วย ผู้ หญิงคนหนึ่ง โอ้ย กลางวันแสกเลยเหรอ?
ใช่ค่ะกลางวันแสกเลยผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าเขาขึ้นรถตู้ไปแล้วนะคะ
แล้วมีผู้ชายมานั่งข้างโอ้โหลวกก๋วยเตี๋ยวโชว์เลยค่ะ
แล้วก็กวักคือเรียกให้เธอดูด้วยนี่นะคะ
เอาเรื่องราวนี้มาแชร์ในเฟซบุ๊กแล้วเธอก็ถ่ายคลิปไว้ด้วย
แต่ว่าเป็นช่วงที่เขาจะลงจากรถตู้ไปแล้วอะค่ะ

เธอบอกว่าเธอนั่งรถไปทำงานค่ะสายมีนบุรีจตุจักร
มีผู้โดยสารทั้งหมดห้าคนเธอคือผู้หญิงคนเดียว
นอกจากนี้มีผู้สูงอายุสามคนผู้ชายวัยกลางคนอีกหนึ่งคน
ผู้ชายกลางคนคนนี้แหละที่ย้ายมานั่งเบาะหลังที่
นั่งจากหลังสุดและย้ายมานั่งข้างเธอ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็สำเร็จความไคร้ด้วยตัวเองนะคะ
คือตั้งใจให้เธอเห็นนะคะสะกิดแขนเธอด้วย
แล้วเอาเท้าสะกิดเธอด้วยเรียกให้ดูหลายรอบจนเสร็จนะคะ
จึงลงลงรถตู้ไปตามคลิปเธอบอกช็อกทำอะไรไม่ถูกมือสั่น
ไม่กล้าโวยวายให้ใครช่วยเพราะเห็นว่าในรถตู้มีแต่ผู้สูงอายุ
ก็เลยเอาทั้งเรื่องนี้เอาทั้งคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัย

ก็แอบตกใจนิดนึงนะคะคือคือตอนแรกอะที่ที่เขาทำใช่ไหมคะเราก็แบบว่าไม่ได้อะไรแบบว่าก็ก็

เออเราพยายามทำเป็นไม่มองแต่พอเขามาสะกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบสะกิดใช้เท้ามาสะกิดอันนี้ก็คือแบบว่ากลัวมากเลย
ถ้าอยากจะเตือนนะคะก็เหมือนต้องคอยดูแบบว่ารอบตลอดอะค่ะ
คือจริงอันนี้ก็เหมือนเป็นความผิดพลาดของเรา
ด้วยเพราะว่าแบบเราเหมือนนั่งดูแต่มือถือแบบแทบไม่ได้มองรอบข้าง

คอยสังเกตถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเราอยู่ด้านหลังกับผู้ชายอาจจะน่าไว้ใจหรือไม่น่าไว้ใจเราก็จะเปลี่ยนที่ไปนั่งข้างหน้าดีกว่าค่ะเพื่อความปลอดภัย
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าน้องน้ำตาลน้องน้ำตาลเนี่ยอายุยี่สิบห้าปี
ให้รายละเอียดเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ
บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยที่ผู้ชายคนนี้มาลวกก๋วยเตี๋ยวโชว์เนี่ย
ประมาณช่วงมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งอายุน่าจะประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
สำเร็จความไคร้อยู่ประมาณสิบนาที
เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พี่สาวฟังด้วย
พี่สาวโกรธมากค่ะโกรธเหตุการณ์ด้วยโกรธน้องตัวเองด้วย
เจ้าตัวยอมรับตกใจทำอะไรไม่ถูกนะคะ
แต่เธออย่างที่ฟังเสียงเธอไปเธอบอกว่าหลังจากนี้ไปจะเปลี่ยนใหม่
เล่นโทรศัพท์มือถือให้น้อยลงมองสังเกตรอบตัว
ดูซิว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมมีคนที่มีท่าทีท่าทางไม่น่าไว้วางใจไหม

ผู้หญิงนี่มันอันตรายจริงนะคะเพราะว่ารถตู้เนี่ยมันเคยเกิดเหตุทั้งลักษณะกรณีคนขับ
และนี่ยังมาเจอผู้โดยสารด้วยกันอีกนะคะ ระวังตัวจริง ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งต้องร้องให้คนช่วยอย่างเงียบไว้
เราต้องไม่มัวอายตะโกนเสียงดังไปเลยนะคะเขาต้องเป็นคนอายนะ